มาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็กลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลเหมือนกัน
คนไทยไปเก็บเห็ดแล้วก็เผลอข้ามฝั่งไปที่ลาว
ปรากฏว่าก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
แต่ทีนี้ประเด็นที่มันเป็นดราม่าในโซเชียล

คนไทยที่ไปเก็บเห็ดนี้และถูกทางการลาวควบคุมตัวเนี่ย
ก่อนจะส่งกลับคนไทยเหล่านี้ได้รับวัคซีนไฟเซอร์

งั้นฉันไปเก็บเห็ดบ้างได้ไหม
ฉันจะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข้าแขนฉันเนี่ย

จะได้ฉีดวัคซีนดีกว่าของบ้านเราอะไรอย่างนี้นะฮะ
คนในโลกโซเชียลเขาก็แสดงความคิดเห็นเยอะเลย

เอากรณีของการหลงเข้าไปเก็บเห็ดในพื้นที่ของสปลาวกันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

กลุ่มคนไทยเข้าไปเก็บเห็ดในพื้นที่แนวชายแดนไทยลาว
บริเวณพิกัดอ่างเก็บน้ำห้วยวังลมที่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินทรนะครับ

แต่ว่าติดอยู่กับบ้านทุ่งกว้างที่เมืองพงทอง
แขวงจำปาศักดิ์สปลาว
แต่กลุ่มคนไทยกลุ่มนี้เดินหลงป่าข้ามไปยังเขตแดนสปลาว
ถูกทางการลาวควบคุมตัวไปเจ็ดคน
เป็นผู้หญิงห้าคนเป็นชายสองคน
ขณะที่ชาวไทยอีกส่วนหนึ่งสามารถที่จะกลับมาในเขตพื้นที่ประเทศไทยได้

ทีนี้ครับนายอำเภอสิรินทรของอุบลราชธานี
นายอำเภออภัยวุฒิโสภากรก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้
บอกว่าตอนนี้ได้ประสานการช่วยเหลือกลุ่มคนไทยเจ็ดคนแล้ว
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นคนไทยที่มาจากนอกพื้นที่
แล้วเข้ามาหาเก็บเห็ดป่าแถวนี้
โดยไม่ทราบแนวเขตประเทศที่แน่ชัด
ก็เลยเกิดการเดินหลงเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้าน
คือตรงนั้นเขาไม่ได้แบบกั้นเป็นรั้วรอบขอบชิดไง
บางทีพอเดินเก็บเห็ดแล้วก็เดินเพลินไปเรื่อย
มันก็อาจจะเลยไปเป็นร้อยเมตรเข้าสู่เขตสปปลาว เออแต่สิ่งสำคัญนี่แหละคือเขาไม่รู้เขตพื้นที่ไงคุณเป็นคนนอกฮะคนนอกพื้นที่นะครับก็เลยถูกทางการลาวเขาควบคุมตัวไปนะ
ก็คือเรื่องของการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
หลังทางการลาวดำเนินการเสร็จสิ้นตามกระบวนการของกฎหมายลาวแล้วนะครับ
เขาก็อาจจะกักตัวเพื่อสังเกตอาการในเรื่องของโควิด สิบเก้า

หรือไม่ก็ส่งกลับมาที่ประเทศไทย
เพื่อให้ทางการไทยรับตัวเอามากักตัว สิบสี่ วันเอง

ขอรับตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนที่ถูกจับเพื่อคืนมายังประเทศไทยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะมีสื่อมวลชนบางแห่งได้อ้างอิงรายงานข่าว
ว่าชาวไทยทั้งเจ็ดคนนี้จะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะ

ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวกลับมาที่ประเทศไทย

วัคซีนที่บ้านเขาที่เขาฉีดกัน
คือมีไฟเซอร์กับจอนสันแอนจอนสัน

ที่แบบเอาจริงคนก็บอกว่ามันดีสุดแล้ว

โซเชียลเลยเพราะว่าคนในโลกโซเชียลมีเดียเขาพูดถึงกรณีนี้กันเยอะเลยนะฮะ ใช่ค่ะเอาอย่างใครบ้างล่ะพระมหาไพวันค่ะพระมหาไพวันเนี่ยแชร์ข่าวนี้แล้วก็เขียนสั้นๆเลยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นหน้าจอ

นอกจากนั้นเนี่ยก็มีสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย
อย่างนางสาวจิราพรสินทุไพรนะคะ
ก็มีการทวิตข้อความบอกว่า
เกรงว่าต่อจากนี้จะมีคนไทยทะลัก
เก็บเห็ดที่สปปลาวเพิ่มอีก
ตลกร้ายสำหรับไทยจริง

คือโพสต์ไปในธรรมนองลักษณะคล้ายกัน
เหมือนกับแบบทีเล่นทีจริงไปเก็บเห็ดที่ลาวกัน

พรุ่งนี้รีบตื่นตีห้าไปเก็บเห็ดกันนะ

คนไทยนี่นั่งมองตาปิบเลย
อันนี้เป็นข้อความต่างในโซเชียลมีเดีย
ก็ในธรรมนองที่ว่าอยากไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่ลาวนั่นแหละนะฮะ
ล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ว่าสริตวิทูลนะครับได้เปิดเผยทางโทรศัพท์

ท่านผู้ว่าเรื่องราวตรงนี้มันเป็นยังไง

หลังจากที่คนหลงเข้าไปในเขตพื้นที่สปลาว
มันลามมาถึงดราม่าเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้ว

ว่าจะฉีดวัคซีนให้กับเจ็ดคนไทยที่ถูกจับกลุ่มแต่อย่างใด
ซึ่งอาจจะทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้
หากมีการนำไปเปรียบเทียบเรื่องของการฉีดวัคซีน

ใช่ มันจะลุกลามนะแต่อย่างไรก็ตามนะ
ทางการไทยได้ประสานกับทางสปลาวอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพื่อภารกิจที่สำคัญคุณ
คือขอให้คนไทยได้กลับประเทศ
ใช่ค่ะ ได้ถูกปล่อยตัวนะครับ
ทำผิดตามกฎหมายก็รับโทษไป
แต่ว่าขอให้ได้กลับถึงประเทศไทย
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญตลอดนะครับ
เพราะว่ากลับมาประเทศไทยก็ต้องมีมาตรการ
แล้วก็มีคนไทยบางคนอาจจะมีโรคประจำตัว

เราก็ห่วงว่าเราจะส่งยาไปให้ได้หรือไม่นะครับ
นั่นแหละครับก็ก็เพราะกระแสแหละครับมันถึง
มันจึงทำให้ บางทีข้อเท็จจริงกับอะไรเงี้ย
มันทำให้พี่น้องประชาชนทั้งไทยทั้งทั้งลาวเอง
ก็จะเกิดความรู้สึกไม่ดีกับเรา นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจ
ผมก็เลยว่าเอออย่าให้มันมีกระแสมากเลย
จนกว่าข้อเท็จจริงจะปรากฏแล้วก็ต้องเหตุผลที่เขาดำเนินการ
มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าเพราะว่าเราวัคซีนไม่ดีคนไทยถึงหนีไป

ในเรื่องของการได้รับวัคซีน
ก็มีการแสดงความคิดเห็นจากอดีตเอก
ราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาเจนติน่า
ก็คือนายนฤทธโรธเฟื่องระบินด้วยนะฮะ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
แหล่งข่าวที่ลาวของผมเช็คข่าวแล้วนะครับ
และรายงานว่าทางอธิบดีกรมสื่อสารมวลชนของลาว
ท่านแจ้งมาว่าเรื่องการฉีดวัคซีนนั้น

ก็มีการพูดถึงบอกว่าจริงลาวเนี่ย
เขาฉีดวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งแสนโดส
แต่ว่าฉีดเฉพาะที่นครหลวงเวียงจันทร์เท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องอยู่กับตู้แช่
ทีนี้ข่าวที่คุณสืบสกุลเล่าเมื่อกี้

เพราะคนไทยหลงข้ามแดนไปที่แขวงจำปาศักดิ

ไม่มีโคต้าของไฟเซอร์มาฉีดให้กับคนลาวที่นั่น

ดังนั้นคงไม่ใช่เป็นข่าวจริงนะฮะ